เรื่องการนำสลากกินแบ่งรัฐบาล
สลากกินแบ่งรัฐบาลคนไม่ถูกนะครับ

เขาเอามาทำแบบเป็นรีไซเคิล

สร้างรายได้นะครับเอามาทำเป็นดอกไม้จันทร์

ถือได้ว่าที่จังหวัดราชบุรีนะครับ

แบบโอ้โหสร้างรายได้อีกแบบหนึ่งนะครับ

นี่แหละฮะเจ้าอาวาสวัดห้วยหมูจังหวัดราชบุรี

ที่ไม่ถูกรางวัลมาให้กลุ่มชาวบ้านและเด็กพิเศษ

นี่ก็หอบมาทำเป็นดอกไม้จันท
พัฒนาอาชีพสร้างรายได้ให้กับเด็กออสทิติก
ค่ะที่เห็นนี่คือ

หรือว่าสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ไม่ถูกรางวัลทั้งหมดนี้นะครับ

ไปที่ศูนย์พัฒนาอาชีพเด็กพิเศษวัดห้วยหมู

จังหวัดราชบุรี เพื่อจะนำไปประดิษฐ์

กับเด็กพิเศษภายในศูนย์แห่งนี้ครับ

จึงมีแนวคิดให้เด็กลองฝึกทำดอกไม้จันทร์

อย่างลอตเตอรี่ที่ไม่ถูกรางวัลนี่แหละครับ
ซึ่งก็ช่วยให้เด็กมีความสุขและมีสมาธิจดจ่ออยู่กับการประดิษฐ์ดอกไม้ครับ
ก็เห็นว่าญาติโยมมีลอตเตอรี่ที่ตรวจแล้วไม่ถูกรางวัล
ก็คิดว่าเด็กทำดอกไม้จันทร์ดีกว่า
เพราะว่าวัดเรามีงานศพบ่อยเด็กทำได้ง่าย
ก็เลยให้เด็กลองทำดูว่า เด็กทำได้เด็กมีความสุขด้วยนะ
ลอตเตอรี่ที่ใช้แล้วมันไม่มีประโยชน์
แต่เด็กพิเศษเรามีประโยชน์มากมีคุณค่ามาก
ท่านจะมาทำต่อยอดแล้วก็มีเด็กพิเศษจะได้มีรายได้
เลี้ยงชีพได้ ขอบคุณทุกคนเลยนะ
เธอก็บอกว่าชาวบ้านในพื้นที่ยินดีและเต็มใจมาช่วยงาน
ของศูนย์พัฒนาอาชีพเด็กพิเศษห้วยหมูนะครับที่วัดห้วยหมูแห่งนี้แหละครับ
เพราะว่าเห็นความตั้งใจของเจ้าอาวาสที่ต้องการพัฒนาอาชีพให้กับเด็กกลุ่มนี้
โดยชาวบ้านจิตอาสาก็จะผลัดเปลี่ยนกันไปผลัดเปลี่ยนกันมา
มาช่วยประดิษฐ์ดอกไม้จันทร์และพวงหลีดนะครับ
ร่วมกันกับกลุ่มเด็กออทิสติก รวมทั้งนะครับทำผลิตภัณฑ์ต่างๆ
พวงกุญแจกระเป๋าเสื้อสกรีนและแก้วน้ำสกรีนเป็นรูปแบบต่าง
เพื่อขายแก่ผู้สนใจนำรายได้มาใช้จ่ายในศูนย์แห่งนี้ด้วยครับ
สำหรับราคาพวงหรีดที่ทำจากลอตเตอรี่เก่าจะมีราคาตั้งแต่ สามร้อยห้าสิบถึงห้าร้อย บาท
ผู้สนใจนะครับก็สามารถติดต่อได้ที่ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ด แปด นะครับ
แล้วก็ ศูนย์ แปด เก้า เก้า หนึ่ง เก้า แปด เจ็ด
จะไปอุดหนุนก็ได้หรือว่าจะส่งสลากที่คุณซื้อไม่ถูกไปที่วัดก็ได้
ให้เขาไปทำดีกว่าเพราะว่าแม้แต่ละงวดมันเป็นล้านล้านฉบับนะที่คนไม่ถูกกันนี่แหละนะฮะ
แล้วก็ดูสิในสลากคือเขาก็มีลวดลายต่างแล้วพอมาทำแบบนี้มันก็สวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะคะ